ขยับต่อที่หน้าจอทีวีเชิญดูตอนนี้เลยฮะ
เพจแม่ทัพลิงก็ชวนลุยชวนลุยใคร
ชวนลุยอาจารย์ส้มเพราะว่ามีคนมาร้องเรียนผ่านเพจแม่ทัพลิงค่ะ
อาจารย์ส้มเนี่ยหลอกลวงทำของไล่ผี
อาจารย์ส้มไม่เคยยอมใครทุบโต๊ะโป้งด่ากลับเลยฮะ
อาจารย์ส้มมีการด่ากลับแถมสาบแช่งอีกต่างหาก
ย้อนไปดูเหตุการณ์ต่างก่อนครับ
อ่านไม่อันตรายเขาใช่
สเววรปยาสังกรยปดาเยยะวรยะกโกรยะเรวยะรมะปะยะปะยะ ยะ
สักยาปนิยาเอวะโลโกยาปสักยาปสักยาปสักยาปยาปยาปยาปยาตา จะจะจะมามาวาลายาปะกาวาจะจะสุกุยาปยาวาโลวาสตายาเอวะลายาตาวิสุวะตปยาปยาปยาวายาปยาปยาปยาปยาปยาปยาปยาเอวายาปยาปยาวายาปยาปยาปยาปยาเอวายาตป
เหลืองกัญญา วิ่ง
สามสาวสามมุมสามสาวสามผี

อาจารย์ส้มหรือหมอส้มหรือผู้ชายเมื่อกี้

ส้มนี่คือโพธารามจังหวัดราชบุรีสำนักหมอเสน่หยาแฝด

ทำหน้าที่ไล่ผีทำของครบถ้วนเลย
ย้อนดูคนแรกก่อนได้ไหมคนแรกไม่ใช่คนนี้

จนกระทั่งอาจารย์ซึ่งเป็นทีมงานต้องไล่ไป
ส่วนคนนี้ผีอะไรบอกไม่ได้
คุ้มคลั่งเหลือเกินสุดท้ายแล้วเจอสารพันคาถา บริกรรมคาถาเข้าไปไม่ออกกูไม่ออก สักพักใหญ่ๆอะกว่าจะออกกันไปนะฮะชักเกรงแล้วก็สิ้นฤทธิ์ส่วนอีกคนหนึ่งเสื้อคนสุดท้ายเลยฮะเสื้อครีมครีมหน่อยเนี่ย
ก็ไม่ทราบ เหมือนกันว่าผีอะไรแล้วเจอคาถาบริกรรมคาถาเข้าไปเนี่ย

ออกมาเลยฮะอ้วกแตกอ้วกแตน
แต่อาจารย์ที่ว่านี้ทำพิธีปิดทวารทั้ง
เก้า ไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้าสู่เนื้อเข้าสู่ตัว
หลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าไล่ผีได้ขนาดนี้
ก็คนคงติดเยอะแหละเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นฮะ
สำนักอาจารย์ส้มเรียกได้ว่าครอบจักรวาล
เก่งด้านปราบผีและมีทำของทำของทำอะไรได้บ้าง
เสน่หยาแฝดขอให้บอกเถอะเสน่หยาแฝดผัวรักผัวหลง
ให้ผัวเลิกมีกิ๊กก็ทำได้เหมือนกัน
แต่อาจารย์ส้มมีจุดยืนนะหากใครเป็นบ้านฝั่งบ้านเล็ก
ใครเป็นฝั่งเมียน้อยอาจารย์ส้มจะสอบประวัติ
แล้วก็ไม่รับทำให้ฮะที่ที่เดือดไปกว่านั้นก็คือ
ถ้าใครอยู่ไกลอาจารย์ส้มอยู่เนี่ย แต่ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหา
อยากจะใช้บริการอาจารย์ส้มอยู่เชียงใหม่

จะเลยและรับรองว่าคาถาไปถึง

นี่คือรอรับพิธีผ่านออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน
ทำพิธีรับผีก็มีเลี้ยงผีก็มา
หรือจะจัดในธรรมนองใครไม่จ่ายหนี้

อาจารย์ส้มจะทำของไปจัดให้ไอ้ลูกหนี้นั่น

แล้วการทำคาถาของอาจารย์ส้ม
หากครบเซตสามหมื่นห้าพันมีอะไรบ้าง
มีเหล้าหัวหมูไก่อย่างละเก้า
แล้วมีเลือดสดมีเครื่องในมีกระโหลก

มีกระโหลกอยู่ตรงนั้นด้วยอาจารย์ก็ยืนยันว่านี่มันกระโหลกมนุษย์แหละนะครับ
ส่วนพิธีก็เหมือนกับว่าทำไปแล้วบางครั้งบางคราวลูกค้า

เลือดสดเครื่องในนู่นไอ้ฐานนั่นเครื่องใน

เลือดหมูเครื่องในหมูอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนนะ
นี่คืออีกหนึ่งส่วนของการบริกรรมคาถาของอาจารย์ส้มเหมือนกัน
แต่บอกบางคนเฮ้ยทำแล้วมันไม่ได้ผลเลย
ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้มันก็ยังหนีหนี้หนู
ผัวหนูวันนี้ก็ยังไม่กลับบ้านกลับมาด่าอาจารย์ส้ม
อาจารย์ส้มเดือดฮะเดือดแล้วก็มีการด่ากลับ
ด่ากลับยังไม่พอมีการสาบแช่ง
อาจารย์จ๊ะอาจารย์ส้มสาบแช่งลูกค้า
เผาพริกเผาเกลือเดือดดานขนาดนี้
อาจารย์ส้มบอกไอ้นี่บางคนคุณก็ทุนน้อย
ทุนน้อยหรือสองพันแต่คุณอยากจะเอาได้สองหมื่น
อยากจะเอาแบบคาถาแบบจัดเต็ม ไม่ได้
แต่คุณมีเงินแค่สองพันมันก็ไม่มีทางได้หรอก
คนสองหมื่นเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นเดือนเป็นเดือน
กว่าจะได้กว่าจะเห็นผลแต่คุณมา สองพันเนี่ยคุณคุณโมโหแล้ว
โมโหแล้วจะมาไถตังค์คืนด้วย จะมาขอตังค์คืน ค่ะ

เผาพริกเผาเกลือใส่เข้าไปเดี๋ยวดูบรรยากาศอาจารย์ส้มเดือด
นะนี่นะคะ

มาถามนั่นแหละว่าเมื่อไรจะกลับเมื่อไรจะกลับแล้วมันทำยังไงต่อ

องพันแล้วที่โอนมาอีกสองพันว่าสองพันกูยังไม่ได้แปะ
เพราะว่ากูไม่สบายกูทำไม่ไหววันนี้กูหยุดเพราะกูทำเยอะจัด
ดีขึ้นก็มาไลฟ์สดเลยวันนี้กูปวดหัวมากเพราะกูทำเยอะ
แต่ไอ้เนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้หน้าเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวกูแช่รูปให้นี่ มันเป็นแบบนี้เองนะเมียได้ทิ้งมัน
โทรถามทั้งวันเลย โทรถามพี่เลี้ยงหกคนเจ็ดคนโทรถามหมดสามคนสี่คนถามมาทุกคนเลยไอ้ พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
กูบอกให้มันรอ ธรรมดาหกพันเนี่ยนะหกพันเนี่ยหกพันเนี่ยก็ต้องต้องก็ต้องเดือนฟ้าเดือนฟ้าก็ต้องเดือน
นี่สองพัน ตังค์ก็ซื้อ ไม่เข้าเก้าขวดก็เก้าร้อยขวดละร้อยร้อยสิบบาท
มันจะเอาเงินคืนกูว่าเนี่ยดูเป็นมีบุญบารมีแล้วไม่มีบุญ
แบบนี้เอง อะนี่
อย่ากล้าห้าวหารมาด่าอาจารย์ส้ม
นะฮะอาจารย์ส้มจะถล่มกลับเลยแล้วเอารูปลูกค้า
โชว์เลยเห รอ มาทำไลฟ์ให้ดูเลยว่าไอ้เนี่ย สองพัน มันจะเอาแบบหลัก
หมื่นมันจะเอาแบบเร่งด่วนคาถาเร่งด่วนขนาดหกพันขนาดสองหมื่นสามหมื่น
เขายังต้องรอสองสามเดือนนี่ใจร้อนเกินไป
พอไม่ได้ดังใจจะมาไถตังคืนจะมาขอตังค์คืน
อาจารย์ส้มเลยจัดเต็มเข้าไปแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยถือเป็นการระทึกขวัญมากที่สุดแล้วนะครับ
ไม่มันก็เกินไปบางทีอะครับ

พูดพูดได้เลย พูดได้เลย
พูดได้เลย เสียงดังตลอดเลย

สิบปีไม่ใช่ว่าจะเสียงดังแหกปากได้

ประหลาดอยู่เหมือนกัน ถ้าอยู่ยาวดังได้ อยู่น้อยกว่า เฮ้ยเองอย่าเพิ่งดังอย่างเงี้ยเหรอ?

ผมเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ยใกล้กับ
คุณป้าที่ ตะโกนออกมาสิบปีแล้วอยู่สิบปีแล้วนั่นน่ะ คือมาอยู่ใกล้กัน แล้วซีเนียร์นั่นแหละค่ะคุณป้าบอกว่าอยู่มาสิบปีแล้ว กินเหล้าเกือบทุกคืนหมายถึงว่าเจ้าของคลิปบอกนะกินเหล้าเกือบทุกวัน ซีเนียร์แหละ

ป้าบอกอยู่ก่อนสิบปีมีสิทธิ์เสียงดังได้
ใช่หรือไม่ตักกะอะไร
อยู่ก่อนสิบปีเก๋าขาใหญ่อย่างนี้เหรอ

ถ้าเกิดเราอยู่ยี่สิบปีเราเสียงดังกับคุณป้าได้ไหมล่ะ
เออนะเออ

บับกันแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ
ว่าได้ไหมอะเพื่อนบ้านถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ต้องอัดคลิปแล้วโต้เถียงกันมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

คือบ้านมันอยู่ใกล้กันแล้วบ้านไม่ได้เก็บเสียงไงคะ
เวลาจะพูดอะไรมันเสียงดังมันเข้าไปอีกบ้านหนึ่งมันได้ยินกันหมด
เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองคุยกันดีไหม
ถ้อยทีถ้อยอาศัยจะมาอ้างว่าอยู่ก่อนมาทีหลัง
ไม่น่าจะใช่เหตุผลนะ